และสำหรับธุรกิจวันนี้นะครับที่เราจะมาพูดคุยกันเนี่ยถือว่าเป็นผู้ประกอบการไทยที่พัฒนา
ความรู้ความสามารถที่มีอยู่เป็นทุนเดิมสู่การทำธุรกิจอีกเส้นทางหนึ่ง
ซึ่งเขาสามารถผสานองค์ความรู้ต่างๆนะครับ รวมถึงใช้เทคโนโลยีมาช่วยด้วยในการประกอบธุรกิจ
ซึ่งเขาอยู่กับเราแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับเขากันครับ
ขอต้อนรับนะครับ คุณสุวัฒน์พิทักษ์เจริญวงศ์ผู้จัดการบริษัทปิยพรอินเตอร์เอโกรโลจีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณแดนนี่ครับ ขออนุญาตเรียกชื่อว่าคุณกิมแล้วกันนะครับ ได้ครับผม
พูดถึงชื่อบริษัทก่อนเลยแล้วกันนะครับปิยพรอินเตอร์เอโกรโลจีเป็นมายังไงครับ

ส่วนหนึ่งมาจากของคุณพ่อครับ คุณพ่อ ก็คือทำ เอ่อ เกี่ยวกับพวกเครื่องมือเกี่ยวกับพวกห้องเย็นโรงน้ำแข็งมาก่อน ครับอื
ซึ่งอันนั้นเขาเรียกว่าเป็นบริษัทปรีชา Engineering ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกวิศวกร แต่ตัว Ecology เนี่ยก็หมายถึงการคิดค้นหรือว่าการวิจัยต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ถามนิดนึงได้ไหมครับว่าณปัจจุบันเนี่ยบริษัทปิยพรอินเตอร์เอโกโลจีเนี่ยทำอะไรอยู่บ้างครับ
คือเอาง่ายๆเลยว่าที่บริษัทของคุณกิมก็คือปลูกจำหน่ายแล้วก็พัฒนาสายพันธุ์ต่างๆรวมถึงทำการวิจัยทุกอย่างที่เกี่ยวกับเห็ดครับ

เห็ดจริงๆเขาเรียกว่าออรินจิหรือว่าเออรินจินะครับ

เออรินจิคือชื่อสาย พันธุ์ของเขาจริงๆใช่ไหมครับครับผม

ย้อนไปนิดนึงได้ไหมฮะว่าสายพันธุ์มันมาจากไหนจนถึงเราจะพัฒนามันไปต่อยังไงฮะ
ก็คือจะมีสาย พันธุ์ตั้งต้นมาจากฝั่งยุโรปก่อนอืม
แล้วก็ทางประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็ทำมาพัฒนาสายพันธุ์อีก ทีหนึ่ง อื
เพื่อให้เข้ากับสภาพแวดล้อมของประเทศเขา
ซึ่งทางส่วนของปิยพรเองเนี่ยก็ได้รับสายพันธุ์มาจากทางวว.
เป็นสายพันธุ์ของญี่ปุ่น เพื่อมาพัฒนาเป็นสายพันธุ์ไทยอีกทีหนึ่ง
ปัจจุบันนี่คือเห็ดของทางบริษัทปิยพรเองจำหน่ายที่ไหนบ้างครับ
กลุ่มลูกค้าในปัจจุบันถือว่าเป็นกลุ่มลูกค้าแบบไหนครับ
กลุ่มลูกค้าที่เป็นร้านอาหารที่อยู่ในห้างสรรพสินค้า ต่างๆ พวกไลน์สุกี้ไลน์บาร์บีคิวต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม กลุ่มที่สามเนี่ยจะเป็นกลุ่มส่งออกครับผมครับ อาโอเคครับ

ปัจจุบันเนี่ยก็ร่วมประมาณ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ อื
จากที่คุณพ่อเนี่ยไปเดินงานเหมือนเกษตรแฟร์
แล้วก็เจอเห็ดตัวเนี้ยเหมือนอยู่ในงาน
แล้วก็สอบถามว่าเห็ดตัวเนี้ยมันมีทำตลาดในไทยไหม
ซึ่งเห็ดมันจะรูปร่างคล้ายๆเห็ดชิตาเกะครับสมัยก่อนครับ
แต่ราคาจะค่อนข้างสูงมากเลยสมัยนั้นม
ซึ่งอาจารย์ที่เขาให้คำปรึกษาอยู่ที่นั่นเขาก็บอกว่า
มันไม่สามารถปลูกในอุณหภูมิปกติได้
แล้วสภาพอากาศอย่างไหนล่ะที่มันสามารถปลูกได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมครับ

ถ้าอุณหภูมิเนี่ยต่ำกว่า ยี่สิบ องศาลงมาเนี่ยมัน

หรือห้องผนังต่างๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แกก็เลยคิดว่ามันมันน่าจะมาลองต่อยอดดูได้นะ

เพราะเราถนัดเรื่องการทำพวกนี้อยู่แล้ว ห้องเย็น

ก็เลยเข้าไปปรึกษากับทางววนะครับ

หรืออาจารย์ต่างๆที่เขามีส่วนเกี่ยวข้อง

แกเป็นผู้ถนัดด้านเรื่องชีวภาพของพวกนี้โดยตรงเลย ครับ
ก็เข้ามาเป็นที่ปรึกษาให้โครงการในเบื้องต้นนะครับ ครับ

หรือเพาะเชื้อตัวนี้ยังไงได้บ้าง
แล้วสามารถปลูกไปในลักษณะไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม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
ที่มีการ วิจัยพัฒนาใช้เวลาอยู่นานไหมครับครับ
กว่าที่ผลผลิตของเราจะออกสู่ตลาดได้ครับ

ที่ออกมาขายให้กับกลุ่มลูกค้าเลยนะครับ ครับ

แต่ก็ไม่ได้แบบ เจาะตลาดได้โดยตรงอะไรขนาดนั้นนะครับผม อืม

จนเขาโตพอ สมควรที่เราจะสามารถเก็บเกี่ยวแล้วก็มาขายได้ครับ

จริงใช้เวลาแค่สี่สิบห้าวัน
กว่าที่เราจะ เป็นผลผลิตได้จใช่ครับ
ริงๆออกสู่ตลาดได้จริงๆ อืมโอ้ ถูกต้องครับผมเพราะว่าเห็ดพวกนี้เขาค่อนข้าง
แล้วก็ไม่ควบคุมห้องที่ดีจริงเนี่ยมันมีโอกาสติดแบคทีเรียติดอะไรได้ อา
ซึ่งสามารถทำให้ให้เห็ดเนี่ยไม่ขึ้นเลยทั้งห้องก็ได้
เมื่อมีความพร้อมทุกอย่างแล้วเนี่ยนะครับครับ
แล้วก็มี ผลผลิตออกมาปริมาณหนึ่งละ ตลาด ก็เริ่มมีการขยับขยายแล้วครับครับ
ตอนนั้นต่อยอดยังไงครับเริ่มขยายกิจการยังไงบ้างครับ
ก็คือตอนแรกเราก็มีการจ้างเซลล์นะครับ
ที่เขาเคยใช้เห็ดที่เป็นเห็ดนำเข้าอยู่แล้ว

ช่วงนั้น ที่กินในระดับที่เป็นสินค้านำเข้าอะครับ ครับ

เพราะว่าเรา สามารถทำราคาที่ต่ำกว่าสินค้านำเข้าได้ แต่คุณภาพเนี่ยเท่าเทียมกัน ครับ

ประมาณ สองถึงสามร้อย กิโลอะครับ

พอเรามองว่าเอ้ยโอกาสมันสามารถโตได้อีกตลาดเราคิดว่าวันหนึ่งสองสามร้อยโลเลย
ไม่พอละต้อง ขยายต้องไปต่อ ตอนนั้นความเป็นมาเป็นยังไงครับ ในการขยายตลาดในช่วงนั้นเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับครับ
หลังจากที่เหมือนกับเรามีการขอคุยกับธนาคารกรุงเทพเพื่อเหมือนกับอยากจะขยายส่วนห้องปลูกเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่าตอนแรกที่เราเราทำเนี่ยเราทำแค่ห้าถึงหกห้องเองครับ
จาก ห้าถึงหก ห้องไปไหนต่อครับ เป็นกี่ห้องครับ
ก็ขึ้นเป็น ยี่สิบ ห้องครับผม
ก็จะให้พวกข้อมูลพวกนี้ว่าสินค้าตัวเนี้ยมันมีขายในไทยแล้วนะ แล้วก็เป็นสะพานให้กับเราอีกทีหนึ่งครับ
นอกจากเราขายเข้าซูเปอร์นอกจากเราขายเข้าร้านอาหารแล้ว
ก็ยัง มีการทำธุรกิจต่อยอดไปทางอื่นได้ด้วยใช่ไหมครับ ครับ
ใช่ครับผม ก็จะมีเกี่ยวกับพวกเห็ดทางการแพทย์อะครับ
ก็จะมีกลุ่มลูกค้าที่ให้เราผลิตให้ พูดถึงความท้าทายนะครับในเรื่องของธุรกิจเห็ดเนี่ยนะครับ
คุณกิมมองยังไงบ้างครับทั้งในด้านธุรกิจแล้วก็การแข่งขันในตลาดปัจจุบันเป็นยังไงบ้างครับ
ปัจจุบันนี้การแข่งขันนี้ก็เหมือนกับค่อนข้าง worldwide นะครับ ก็ คือมีทั้งสินค้านำเข้าแล้วก็ผู้ผลิตภายในประเทศด้วยครับครับ
สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเหมือนกับเราต้องเน้นคุณภาพครับที่ดีอยู่แล้วก็คือ
รักษามาตรฐานให้คงที่ครับ เหมือนกับว่า ลูกค้าที่เคยซื้อมาแล้วบริโภคของเราอยู่แล้วครับครับ
รับรู้ถึงคุณภาพของสินค้าครับเป็นสำคัญ ทีนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าแน่นอนว่ามันมีเรื่องของสินค้าทั้งผู้ผลิตใน ประเทศที่ก็เติบโตครับครับผม
คู่แข่งก็ต้องเกิดขึ้น รวมถึงสินค้าที่นำเข้าจากต่างประเทศด้วย อันไหนดูน่ากลัวกว่ากันครับ
น่าจะเป็นต่างประเทศมากกว่าครับผม เพราะ ว่าทางส่วนงานรัฐบาลของต่างประเทศเขาค่อนข้างมีการสนับสนุนเรื่อง อืม
โลจิสติกต่างๆ หรือว่าค่าใช้จ่ายภาษีนำเข้าอะไรเงี้ยหรือส่งออกค่อนข้างดีพอสมควรนะ ครับ ครับ
ก็จะทำให้ cost ในการที่เขามาทำเรื่องราคาต่างๆเนี่ยทำราคาได้ค่อนข้างดีครับผม
แต่ในตัวของคุณภาพสินค้าตรงเนี้ยเราสามารถการันตีได้ว่าสินค้าของเราคุณภาพดีกว่าแน่นอน
ได้แน่นอนครับคุณแดน เพราะว่าของเรามั่นใจคือตั้งแต่ขั้นตอนแรกยันขั้นตอนสุดท้าย
เราปลูกในระบบปิดทั้งหมดเลยครับซึ่ง ควบคุมด้วยอุณหภูมิต่างๆเนี่ยครับอืม
จนถึงขั้นลง packaging เสร็จแล้วก็ขนออกมาอยู่ในห้องควบคุมทั้งหมดเลยครับ
มีจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันว้าวมากเลยนะครับ เรื่องของการควบคุมคุณภาพของทางบริษัทเองเนี่ย
ได้ข่าวมาว่าสามารถผลิตเห็ดได้เป็นแบบตามสเปค สามารถกำหนดเรื่องของความยาวความกว้างของดอกเห็ดได้เลยเหรอฮะ
ถามว่าขนาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมอาจจะไม่ขนาดนั้นแต่เราสามารถควบควบคุมให้ให้มันออกในปริมาณ
หรือว่าลักษณะดอกที่เราต้องการได้ประมาณนั้นครับคุณแทน ก็คือเกิดจากการทั้งการควบคุมพวกอุณหภูมิหรือความชื้นในระหว่างเพาะปลูกด้วยครับ อ่า
ตัวนี้มันจะมีส่วนสำคัญในขนาดหรือว่าลักษณะของหมวกดอกต่างๆด้วยครับ เรามีใช้เกี่ยวกับพวกเอ่อเครื่องเครื่องควบคุมอุณหภูมิต่างๆ หรือความชื้น
ที่เป็นเหมือนกึ่ง Internet of Things ด้วยครับ เหมือนกับว่าเราใช้ แผง controller ด้านหน้าห้อง อะไรอย่างเงี้ยครับอืม ครับ
ก็คือเราใช้เทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาช่วยควบคุมคุณภาพ
ขยายความให้คุณผู้ฟังนิดหนึ่งนะครับ ครับ
หรือเอาง่ายๆเลยนะครับ คือเราใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยเข้ามาควบคุมอุปกรณ์ต่างๆที่เรามี
อย่างเช่นของปิยพรเองที่คุณกิมบอกมาเนี่ยก็คือการเอาอินเทอร์เน็ต
หรือว่าเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยควบคุมอุณหภูมิ
ควบคุมความชื้นในโรงเพาะผ่านแผง control
อันนี้ผมถามนิดนึงได้ไหมครับว่าทำไมเราถึงเอาเทคโนโลยีนี้ที่เรียกว่า
Internet of Things เนี่ยเข้ามาใช้ในฟาร์มเห็ดมันมีข้อดียังไงบ้างครับคุณกิม
ก็คือจริงๆช่วงแรกๆอย่างที่เคยปลูกนะครับอย่างช่วง ห้าหก ปีแรกเนี่ยครับ
เวลาเห็ดเขาเจริญเติบโตเนี่ยแต่ละวันเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน
ทีนี้เราต้องใช้การที่ให้คนเนี่ยเปิดห้องเข้าไปดู
เช็คว่าตอนนี้ความสูงของตัวเห็ดได้หรือยัง หมวกดอกเริ่มขึ้นหรือยังครับ
แต่ทุกวันนี้ติดกล้องต่างๆที่ใช้ในการควบคุมอะครับในการดูว่าตอนนี้ปริมาณเห็ดเนี่ย
ขึ้นถึงขั้นไหนแล้ว ความชื้นอยู่ในระดับไหนแล้ว
เราสามารถ control จากในห้องได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมโดยที่ไม่ต้องใช้คนเข้าไปนั่งเช็คแต่ละห้องแต่ละห้องต่างอืม
ซึ่งมันมีการเกิด error ได้ ถ้าเกิดคนเหมือนกับว่าอาจจะลืมเช็คห้องนี้หรือว่าไปปรับ อุณหภูมิผิดอะไรอย่างเงี้ยครับ อืมครับ
บริษัทก็เติบโตมานะครับกว่า ยี่สิบ ปีบนเส้นทางธุรกิจนะครับ
เจอทั้งอุปสรรคเจอทั้งปัญหา อยากถามว่าช่วงไหนที่ถือว่าเป็นช่วงที่หนักที่สุดครับ
ก็น่าจะเป็นช่วงโควิดเนี่ยครับคุณแดน เพราะว่ากลุ่มลูกค้าเราเป็นกลุ่ม ครับ
ซึ่งตอนนั้นมันก็มีการปิดในส่วนต่างๆค่อนข้างเยอะ
ครึ่งกิโลแล้วก็หนึ่งกิโลอะครับก็คือเซฟ เซฟเป็นขนาดร้อยกรัมที่เล็กลง อืม
กลุ่มคนที่อาศัยอยู่ในคอนโดหรือว่าหมู่บ้านต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ
สามารถกระจายสินค้าได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
พูดถึงโอกาสของการเติบโตในธุรกิจนี้นะครับ
ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศคุณกิมมองในการเติบโตของธุรกิจนี้ยังไงบ้างครับ
ให้กลุ่มลูกค้าที่เป็น กลุ่มวัยรุ่นหรือกลุ่มที่รักษาสุขภาพเนี่ยสามารถหาหาทานได้ง่ายขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
หนึ่งก็คือต้องรักษาคุณภาพของสินค้าให้ดีที่สุดนะครับ
เราก็พยายาม จะหาพวกส่วนประกอบหรือว่าการแปรรูปต่างๆที่ทำออกมาแล้วเนี่ยยังได้สารอาหารคุณค่าแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อกลุ่มลูกค้าด้วยครับครับ
เดิมเนี่ยเขาเริ่มจากการทำห้องเย็นระบบควบคุมความเย็นต่างๆ จนแตกลายนะครับเป็นธุรกิจใหม่ๆ เป็นธุรกิจซึ่งในตอนนั้นย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ยไม่มีในประเทศไทยเลยนะครับ
อย่างเช่นการเพาะเห็ดออรินจิเนี่ย
พร้อมกับเขาก็เติมองค์ความรู้ต่างๆ เติมเรื่องของเทคโนโลยีมาช่วยควบคุมคุณภาพ
รวมถึงสามารถวิจัยแล้วก็เพาะเห็ดนะครับที่ปลูกยากๆในเมืองไทยเนี่ย
ต่อไปเป็นวัตถุดิบนะครับที่จะต่อยอดไปเป็นสินค้าอื่นๆได้อีกด้วยนะครับ
แล้วก็องค์ประกอบสำคัญที่ผมรู้สึกว่าทางบริษัทปิยพรเองแล้วก็ทั้งตัวคุณกิมเองนะครับ
เป็นจุดที่ทำให้ประสบความสำเร็จได้นะครับ ก็คือการที่ไม่หยุดนิ่ง ปรับตัวเข้าใจลูกค้า แล้วก็มีการเรียนรู้ใหม่ๆตลอดเวลานะครับ
ต้องถือว่าสุดยอดมากๆนะครับสำหรับธุรกิจนี้ซึ่งหลายๆคนนะครับอาจจะมองว่าเออมันเป็นธุรกิจที่เราเห็นแล้วก็ผ่านตาอยู่ตลอด
แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองเบื้องลึกกว่าที่เขาจะมาถึงทุกวันนี้ได้ ถือว่าไม่ธรรมดารวมถึงในการฝ่าวิกฤตนะครับโควิดที่ผ่านมาก็สามารถผ่านมาได้อย่าง
จะบอกว่าได้อย่างสบายได้ไหมครับคุณกิม ก็ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะครับ แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีครับผมคุณแดน ใช่ ครับผมครับก็ผ่านมาได้ นะครับ ก็ มี การปรับ ตัวแล้วก็ผ่านวิกฤตต่างๆมาได้นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ คุณกิมนะครับ คุณสุวัฒน์ พิทักษ์เจริญวงศ์ผู้จัดการบริษัทปิยพรอินเตอร์เอโกโลจีนะครับ เป็นอย่างมากเลยครับ ขอบคุณมากๆครับผม แล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่นะครับ กับ เอส เอ็ม อี Scale Up Podcast ใน อี ครับครับขอบคุณครับคุณแดนนี่ครับ พี ถัดไปจะเป็นธุรกิจไหนอย่าลืมติดตามกันนะครับ สำหรับวัน
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ